น้องอ้ำเอาหมวกป่ะ ให้เด็กใส่ถุง
เขาอ่าน
ล็อกหน้าจอไว้ ล็อกไว้ในเกม นี่ตายเลยตายเลย